สวัสดีต้องเรียกว่าเถ้าแก่เนี้ยเนาะตอนนี้

ค่ะอยากจะบอกว่าธุรกิจแบบเป็นไงบ้างคะตอนนี้?
ดีค่ะก็เริ่มมาสองสามปีแล้ว
แล้วก็รู้สึกว่ามันพัฒนาขึ้น
แล้วก็เหมือนลูกค้าให้การตอบรับดีมากขึ้น
ทำให้เราแบบเหมือนอยากจะทำตัวใหม่ออกมาเรื่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ส่งให้เพื่อนใช้แล้วทุกคนแฮปปี้อะไรอย่างนี้

เซนเตอร์ให้เลย ได้ได้ได้ บางคนแบบว่าเอาไปใช้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนเออฉันเป็นพรีเซนเตอร์ให้เลยไหม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น้องๆพวกที่เอ่อมีน้องมิวน้องน้องคิมแล้วก็ปันปันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็แบบ
Happy กับผลิตภัณฑ์ของเรา ใช่ค่ะเดี๋ยวปีนี้เปิดตัวค่ะ เดี๋ยวคงเปิดตัวเร็วๆนี้ใช่ไหมคะ
ก็จะบอกว่าวุ้นรวยแล้วนะสิคะอย่างนี้
เออก็ค่อยค่ะยังไม่ได้รวยขนาดนั้นค่ะ
คือก็ตามสิ่งที่เราลงทุนไปอะเนาะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องสาธุไหว้พระ

ต้องถามเคล็ดลับนิดนึงภาษาคนไทยอะนะคะ
ถ้าถามกันภาษาชาวบ้านคือไปมูเตลูที่ไหนมามันถึงปังขนาดนี้
จริงมันก็แหมมูอย่างเดียวมันก็ไม่ได้นะคะ
ก็ไหว้พระปกติแหละแต่ว่าที่สำคัญมันก็คือ
ต้องต้องลงทุนลงแรงแล้วก็กับผลิตภัณฑ์ของเราว่า
ถ้าเกิดแบบต่อให้ไหว้อย่างเดียวแล้วของมันไม่ดีคนก็ไม่ใช้อะ
แต่อันนี้ก็คืออะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คือของเราดีจริง ๆ
แต่ว่า๑๐อาจจะไหว้ขอพรบ้างหรืออะไรบ้างอะไรอย่างนี้
ก็ไม่ได้จริงจังขนาดไปแก้บนไว้หรืออะไรต่าง
จะได้ตามรอยบ้างเห็นไปพม่า
จะขายอะไรคะ เผื่อแบบเป็นเคล็ดลับ

ไปทุกปีค่ะปีละสองครั้งอะไรอย่างนี้ค่ะ

ไม่ได้ขอแค่เรื่องแบบธุรกิจอย่างเดียว
ก็อย่างที่บอกประกอบกันเนาะ ใช่หลาย ๆ อย่างค่ะ
ตอนนี้ยังไม่รวยนะคะยังรับงานปกติอยู่เลย
งานในวงการก็ยังรับอยู่ค่ะ แต่ว่าก็อาจจะแบบมาในเรื่องของธุรกิจเยอะกว่า ใช่ ค่ะ จะแตกลายแตกยอดไหมคะทำอย่างอื่นเพิ่ม
ตอนนี้ก็เซวาเป็นหลักอยู่ค่ะ แต่ว่าก็คือจะมีจะมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ๆไหมก็รอดูปีนี้
สาธุค่ะ ส่วนงานแสดงค่ะ
ปีนี้มีละครค่ะก็ถ่ายอยู่เรื่องปฏิหารรักค่ะ

เอา